ส่วนวงการบันเทิงครับก็มีให้เรื่องให้ตกใจสะพรึงสะพรึงกันเลย
คุณแพทย์นับประพาครับ นี่ไงเมื่อวานโอ้โห

เพราะว่าเขาเพิ่งมาไทยรัฐด้วยเมื่อวานนี้
แล้วก็ประกาศว่าเธอติดโควิด สิบเก้า ผ่านอินสตาแกรมครับคุณผู้ชมฮะ
ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้คุณแพทย์นับประพาตันตระกูลนะครับ
พิธีกรแล้วก็ดาราสาวนะครับโพสต์อินสตราแกรม
แจ้งผลการตรวจโควิดสิบเก้าบอกว่าเธอผลเป็นบวกนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวก็โพสต์ไทม์ไลน์ไว้ใต้ภาพผลตรวจด้วยนะครับ
หลักคือเธอเดินทางไปทำงานกับอยู่บ้านนะฮะ
แต่ว่าเธอขยันงานเธอเยอะนะโดยคุณแพทย์เนี่ยไล่เลียงไทม์ไลน์นะครับ
ตั้งแต่สิบสามกรกฎาคมถึงวันที่ยี่สิบกรกฎาคม
จะเห็นว่ามีการถ่ายทำรายการที่เป็นพิธีกรประจำสถานีต่างนะ
จะมีนอกเหนือไปก็วันที่สิบสี่กรกฎาคม
ที่ไปมอบของบริจาคที่ชุมชนวัดพระยาไกร
วันที่สิบเก้ากรกฎาคมเธอไปสวอปฮะไปตรวจเชื้อผลออกมาไม่ติดนะ สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ย
จากนั้นนะครับก็ไปถ่ายรายการแถวพระรามเก้า
พอจบรายการก็ไปตรวจที่แล็บนะครับ
แล้วก็ได้รับแจ้งเมื่อวานนี้ช่วงเที่ยงครึ่งว่า

ขอโทษทุกคนและทุกงาน
ซึ่งงานนี้นะครับทำให้มีพิธีกรรายการ

ก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีอาการผิดปกติอะไรนะ
โดยผลตรวจเชื้อที่เจอเนี่ยเป็นเชื้อที่น้อยมาก

เดี๋ยววันนี้จะไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกแห่ง
เพื่อให้มั่นใจนะครับ

ฉีดแล้วเหรอฮะ ฉีดแล้วเรียบร้อยนะฮะ

อย่างเราจะเห็นเขาไปไหนมาไหนกับแม่ตลอด

เพื่อความแน่ชัดเพื่อความมั่นใจอีกทีหนึ่ง
อืม ส่งกำลังใจให้
คือเป็นดาราคนล่าสุดถูกไหม